เดตนิดนึงละกันนะคะแม่แอ๊วอาภาภูสิตคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าตัดสินใจในการขึ้นเขียงเสริมความงาม
ในวัยหกสิบเก้าปีคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าสุดปังจริงคุณผู้ชม

ซูมกันให้เห็นชัดเลยนะล่าสุดเนี่ยแม่แอ๊วยอมเปิดหน้าให้บันเทิงไทยรัฐเนี่ย
ได้อู้หูอ้าหากันเลยคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าแม่แอ๊วเนี่ยหน้าเด็กลงมากนะคะ
ทำไม่ถึงสิบเดือนนะทุกอย่างบอกเลยว่ามันโอเคมาก
แผลเผลออะไรอย่างนี้ไม่เห็นเลยนะแม่นะ
แม่แอ๊วเนี่ยเล่าว่ามันเหมือนเป็นดวงที่จะให้ทำคุณผู้ชม
ตอนแรกนะอยากทำแค่ตาบนกับตาล่าง
แต่พอคุณหมอเห็นรูปหน้าก็เปลี่ยนใจละกัน
ทำให้หมดเลยโดยไม่ต้องเสียตังค์
หมดทั้งหน้าเลยบอกนะคงเป็นเพราะแม่เนี่ยมูมาดี
โอ้โห มูที่ไหนแม่อยากไปทำบ้างเลย
แม่ทำไมปังจังอะคะขอฟังเสียงหน่อยจ้า
ก็ชอบอะแต่เดี๋ยวหมอจะดูใต้ตาให้
คุณหมอบอกทำให้หมดเลยเพราะเบ้าหน้าดี
เราบอกโอ้พระเจ้านี่ต้องฉันสายมูหรือเปล่า

เป็นดวงแม่เดี๋ยวไปเลเซอร์เดี๋ยวไปเลเซอร์ทุกอย่าง

เลเซอร์นะคะถ้าทำเนี่ยสิบห้าวันแม่ถ่ายรูปแล้ว
เดือนหนึ่งถ่ายรูปแล้วออกมาแบบปังมาก
ปังมาก น้ำฟักทอง ใบบัวบกเม็ด แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ เอ่อมะ
น้ำมะพร้าวทำให้หายเร็ว
แล้วคุณหมอบอกว่าให้นั่งหลับ สามถึงสี่ วัน

แม่นั่ง เอนอย่างเงี้ย

กับดีมทำให้น้ำเหลืองไหลอะไรไหลมาทุกอย่าง

กริบมาก หายเร็วมาก นี่ไง
สุดปังคุณผู้ชมค่ะเอออันนี้หน้าสดนะจ๊ะ
แต่ว่าในรูปนั้นคือต้องแต่งเติมเสริมแต่งก็แต่งหน้าเคคอัพอะไรทั่วไป
นี่หกสิบกว่าแม่เจ็ดสิบได้ขนาดนี้
ถือว่าปังมากนะแม่นะ สุดยอดแล้ว คือถ้ากล้องเข้ามาใกล้ดิฉันแบบนี้
นี่ไม่สู้นะจ๊ะ เออค่ะเปรี้ยวด้วยนะจ๊ะ
คุณผู้ชมในกองเดียวกันค่ะเจอนางงามสายมูเหมือนกัน
ไฟล์เวลุลีคุณผู้ชมที่ช่วงนี้พักศัลยกรรมนะคะ
หันมามูเตลูดีกว่าไฟล์เนี่ยยอมรับตรงว่าที่เคยมงลง
เพราะว่าตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้นะจ๊ะ
โดยตอนนั้นขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หลายที่เลย

ฝ้ายเนี่ยรักเลิกไปเลยจนตัวเองเนี่ยยังงงเลยค่ะ
งงเลยอะทำไมรักเลิกบ่อยอะ

จะเป็นพระพิคเนตองค์พระพิคเนต
นะคะใช่นึกในใจแล้วก็จริงมีมีตอนเก็บตัว
เขาก็ให้ไปไหว้พระที่จังหวัดร้อยเอ็ด

ไม่เคยขอเลยถึงว่าถึงเป็นแบบนี้
ก็ กลับมากลับมาลองคุยกันอีกรอบนึง

สำหรับใจหนูนะหนูแค่อยากลองมาเจอ
ลองมาแบบเจอกันต่อหน้าก่อน
เพราะว่าที่ผ่านมาที่เราทะเลาะกันหรือเลิกกัน
มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เจอ นี่แหละคนเรานะคะความสัมพันธ์ก็ต้องเจอกันก็ต้องคุยกันปรับจูนเข้าหากันเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ สวยขนาดนี้ไม่ต้องมูให้เหนื่อยคุณฟ้า